ก็ดีค่ะ ปกติดี ใช่ใช่ไปทำบุญมาค่ะ อิ่มบุญอิ่มใจ

กราบพระแก้วมรกตค่ะข้างใน อันนี้ใครชวนใครไป ก็เอ่อมีพี่ที่รู้จักเขา

มาสายบุญแล้วค่ะ ดีขึ้น ก็ชวนค่ะ คือจริง ๆ แล้วมันมีอะไรดีๆ
ชวนชวนกันค่ะ อย่างที่วันเกิดเป็นไงบ้างที่ได้ไปร่วมทำบุญทำบุญด้วยกันแบบครอบครัวใหญ่เลย ใช่ค่ะก็จริงๆไปหลายรอบแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ครั้งนี้

เออเหมือนเขาก็ลงรูป birthday เราเนาะ ใช่ค่ะ

ค่ะ ค่ะเรียกปกติ
ไม่มีฉายาอะไรให้เขาหน่อยเหรอ ค่ะ
เดี๋ยวก็เอาไปพาดหัวเข่าอีก อาย เรียกกันเองแบบว่า

ทั่วไปทุกคนก็ต้องมีแหละเนาะเป็นแบบว่าเรียกกัน

เอาเป็นไข่ต้มแค่นี้ก็พอแล้ว

จริงๆเขาให้ของขวัญเป็นตุ้มหูด้วย เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เขาให้ ค่ะค่ะก็

ซื้อตุ้มหูให้วันเกิด เหมือนเขาสั่งทำพิเศษจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่

ก็ตื่นเต้นนะไม่คิดว่าจะซื้ออะไรอย่างนี้

เขาก็ซื้อให้ก็คงแบบแฮปปี้กว่าถ้าเกิดเราได้ใส่อะไร

จริงเขาก็เป็นคนค่อนข้างละเอียดอ่อนค่ะ
มีความเป็นแบบผู้หญิงแบบมีความละเอียดอ่อนมากกว่าเต้ยด้วยซ้ำ

จริงก็มีคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้แหละ

นั่งตุ๊กแล้วก็ไปกินอะไรถูก
อร่อยอร่อยค่ะ ดีค่ะ ถูกใจเราไหมคะ
ชอบชอบอะไรแบบนั้นอะแบบที่แบบง่ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบหวือหวาไม่ต้องหรูหรา
เขาบอกมาก่อนหน้านั้นไหมว่าอยากจะพาเราไปแบบทัวร์หรือแบบนั่งแบบชิลอะไรอย่างนี้

ค่ะบอก โอเค

กับครอบครัวหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็เจอค่ะก็เจอถามว่าบ่อยไหมก็ตามโอกาส
ถ้าเกิดได้เจอเขาก็โอเคค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คุยกันสนุกดีเล็ก
เขาเป็นคนแบบสบายขำของเขาอยู่แล้ว

อืมก็ดูไปเรื่อย

ก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวลูกสาวเขาด้วย
แล้วก็รู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้

ความสัมพันธ์เราอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ ใช่ค่ะ ตลอดค่ะก็คือ

ตอนนี้ก็เป็นแฟนกันเต็มตัวแล้ว อืม ไม่รู้ มีแบบมีโอกาสขอหรือแบบคุยเรื่องสถานะที่มันชัดเจนมากขึ้นหรือยังคะ อืมไปถามคนนู้นดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็ดูไป ถ้าเขาขอล่ะ
เหมือนตอนนี้เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมคะ อืม

ที่จะต้องมานั่งเครียดหรือว่ากังวล
อะไรค่ะก็อยากให้มันเออเป็นธรรมชาติ
สบายแต่ว่าก็ไม่ได้ส่วนตัว

ไปถามถามคนนู้นดีกว่าค่ะ ค่ะ เออตอนนี้คือเราไม่ ได้กดดันเรื่องแบบมีคนจับจ้องเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราเปิดตัวแรกๆป่ะคะ อืมไม่

คือเต้ยก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ อังกฤษเป็นไงคะ

มีเวลาสวีทกันไหมคะ มีเวลาไปสวีทกันไหม ค่ะ ก็
มันก็ด้วยแบบความสวยงามของเมืองอะไรอย่างนี้

เขาก็ดูแลค่อนข้างดูแลดี

แต่มีถ่ายไว้นะคะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่ได้โพสต์

ก็บไว้ก่อนเนอะ ค่ะเก็บไว้ก่อนค่ะ ค่ะ อย่างทริปแรกที่ไปด้วยกันเป็นไงบ้างคะ

ค่อนข้างเป็นคนที่แบบชิลสบายอยู่แล้วค่ะแล้วก็
ชอบชอบเที่ยวอะเหมือนกันแล้วก็
ก็ชวนไป ไปทำดีๆอะไรอย่างงี้บ้างทำ

ยังยังไม่ได้คิดค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เต้ยไปทำบุญที่ไหน วันเกิดไปวัดพระแก้ว กินข้าวก็แถวๆ ไปกับพี่หน่อยนะหนึ่งสอง
หยุด
มี
อะไรนะ เนี่ยไม่ออก

ติดพี่

แก้วใช่ปะ

ถ้าบอกเหนียงออกไม่เอานะพี่ อย่าทำร้ายลูกหนู
เป็นแบบงานฝีมือด้วยแล้วก็แบบเออปักอะไรเงี้ยมันก็สวยดี เคยมีไหมที่ตัวไหนแบบงาน เฮียนะคะที่เป็นคนไทยนะคะก็ขอให้ชาวจีนคนไทยทุกคนนะคะรวมถึงคนจีนด้วยนะคะทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เป็นของเต้ยอะ